ไปเจอเจมส์จิอัดคลิปมาฝากคุณผู้ชม

ช่วงนี้แบบหวานไม่รู้หวานเยิ้มใส่ใคร

แคปชั่นอ่อยอย่าปล่อยไปนะจ๊ะเจมส์จี
ชันอ่อยปะ

ใช่คือจริงๆแล้วแรกๆผมก็แบบ ไม่รู้จะโพสต์แคปชั่นอะไรไงเราก็อยาก
คือเราก็อยากลงรูปให้แบบแฟนๆหายคิดถึงเรียกว่าเป็นสไตล์ เป็นสไตล์

เดี่ยวๆแล้วมันดูแห้งๆ

น่ารัก